สดใสกันต่อในช่วงนี้นะครับ
อย่างที่น้องใบตองโปรยเอาไว้เมื่อเบรกที่แล้ว
เป็นวิชาการเรียนที่น่าสนใจมาก
ชื่อว่าวิชาชาราโอเกะ

ราโอเกะ เดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ที่นั่นเนี่ยตำรวจเชียงใหม่เขามีจิตอาสา
แล้วก็ไปสอนวิชาดนตรีชาราโอเกะ
ให้กับผู้สูงอายุที่เป็นนักเรียนอยู่ ที่นั่นครับ อื ม
นี่คือบรรยากาศในห้องประชุมวัดพระธาตุดอยสะเก็ด
อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
กลายเป็นเวทีคอนเสิร์ตชั่วคราวครับ
เสาคำผู้บังคับหมู่กลุ่มงานจราจรจังหวัดเชียงใหม่
พร้อมกับศิลปินร่วมวงแดงแบนใจและราชันเชียงใหม่คาวบอยนี่

มาสร้างความบันเทิงจัดมินิคอนเสิร์ตให้กับผู้สูงอายุกว่าสามร้อยห้าสิบคนครับ
ภายในโรงเรียนชราบาลวุฒิวิทยาลัยอำเภอดอยสะเก็ดนะครับ
โรงเรียนนี้เขามีโซโลแกนด้วยนะ
แก่อย่างมีคุณค่าชะลาอย่างมีคุณภาพ
เป็นสโลแกนโรงเรียน
สูงอายุที่นี่อารมณ์ดีกันทุกคนดู จากท่าแล้วนี่เป็นไง ค่ะ
โอ้โหออกมาฟ้อนออกมารำกัน

ผู้สูงอายุนะครับก็ต่างปรบมือร้องรำทำเพลงกันอย่างสุขสนาน

นี่คือบรรยากาศการเรียนการสอนสำหรับวิชาใหม่
ชาราโอเกะที่ทางเทศบาลตำบลเชียงดอย
เขานำมาสอนให้กับนักเรียนผู้สูงอายุ
เพื่อให้ดนตรีเนี่ยบำบัด
ช่วยให้จิตใจเบิกบานผ่อนคลายลดความเครียด

จะได้มีอายุยืนยาวอีกด้วยนะครับ
เดี๋ยวปีหน้าดิฉันจะส่งคุณเข้าโรงเรียนนี้ด้วย

คือต้องมีอายุเนี่ยห้าสิบปีขึ้นไป

เพราะฉะนั้นผมยังมีเวลาอีกหลายปี
ที่จะได้เข้าไปเรียนโรงเรียนนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ย ลงทะเบียนล่วงหน้าเอาไว้ก่อน

อ๋อได้ได้ เดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวไป

เผื่อไม่มีลูกหลานดูแล
ก็จะได้ไม่เป็นลูกไม่เป็นภาระของใคร

ผู้สื่อข่าวของเราไปถามครับดาบตำรวจกิติพัฒน์
ก็เขาบอกนะครับว่ายังนำเงินที่ได้รับบริจาค
มาจากการแสดงดนตรีเปิดหมวกเนี่ย
มอบให้กับโรงเรียนชราบาลวุฒิวิทยาลัย
ได้เป็นทุนการเรียนการสอนอีก สองพัน บาทด้วย
โรงเรียนนี้นะครับโรงเรียนชารบานวุฒิวิทยาลัยเนี่ย
เป็นโรงเรียนที่รับเฉพาะผู้สูงอายุอย่างที่บอก ห้าสิบ ปีขึ้นไป ค่ะ
เป็นการเรียนประจำทุกวันพุธครับ
เปิดสอนมานานแล้วล่ะถึงสี่ปีนะครับ
หลักสูตรการสอนจะเน้นให้กับผู้สูงอายุ
ได้รู้ถึงการแก่อย่างมีคุณค่า

แล้วก็ชะลายอย่างมีคุณภาพนะครับ
โดยมีนักเรียนที่มีอายุมากที่สุด

น้อยไป น้อยไปสูงกว่านั้น เก้าสิบ จริงเหรอ เก้าสิบอะ
ปี นี่คือสูงที่สุด
แล้วเขาคาดว่าอาจจะมีสูงกว่านี้

คุณชนะไงคุณจะอยู่

เขาอาจจะไม่ถึงห้าสิบก็ได้นะ

กำลังเข้าสู่สังคมที่ มีผู้สูงอายุมากยิ่งขึ้น อืมค่ะ
ก็มีโอกาสนะครับที่จะได้เห็นผู้ที่อายุมากกว่า

เพราะว่ารู้จักดูแลสุขภาพตัวเอง
นวัตกรรมการสาธารณสุขทันสมัย

ก็พยายามดูแลตัวเองให้อายุยืนแหละ

จริงสุขภาพแข็งแรงสุขภาพจิตต้องดีด้วย